ขณะที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกสองพันสิบเก้านะครับ
แต่ผลงานในซีซั่นนี้สะดุดเองไปหลายนัดครับก็แพ้ไปสามนัดแล้วก็เสมออีกสามนัด
ล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอราชนาวีสามต่อสามทำให้ตอนนี้ตามหลังการท่าเรือ
ก็มีเกมสำคัญครับจะเจอกับการท่าเรือนะครับสำหรับทางชนบุรีครับ
โดยสุพุทธเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทยของทางชมบุรีเนี่ยก็ยอมรับว่า
มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับสำหรับในฤดูการนี้รวมไปถึงเรื่องการจบสกอร์
ซึ่งก็ถือว่ากดดันมากเลยทีเดียวนะครับที่จะต้องเป็นฝ่ายทำแต้มไล่ตาม
แต่ตอนนี้ทุกคนครับกลับมาทบทวนและแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ
ให้ได้โดยเร็วเพื่อที่จะเอาชนะการท่าเรือในเกมชี้ชะตาในวันอาทิตย์นี้ครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับก็คือเล่นในบ้านเราก็ต้องเอ่อ
เปิดเกมลุกอย่างอย่างสุดความสามารถครับแล้วก็ต้องเอาชนะทีมท่าเรือให้ได้ครับ
เพราะว่าปีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ เอาชนะท่าเรือได้เลยครับ
ก็คงต้องใส่เต็มร้อยแน่นอนครับแมตช์หน้า อย่างที่เจ้าอาร์มบอกนะครับ
ครั้งล่าสุดที่ทำได้คือเกมที่เปิดบ้านเอาชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นู่นนะครับคุณผู้ชมครับ
เช่นเดียวกันครับอย่างที่บอกครับชมบุรีกดดันจริงตามอยู่ถึงสิบแต้มนะครับ